มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
มีผู้หญิงคนหนึ่งคือยืนรอรถเมย์อยู่ที่ป้าย
จู่ก็มีผู้หญิงสาวน่าจะเป็นคนสติไม่ดี
ตรงปรีเข้ามาหาเธอเลยใช้ไม้ไล่ทำร้ายร่างกาย
โชคดีที่ระหว่างเกิดเหตุมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้
คุณดูสินะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคม
เวลาตอนเย็นแล้วนะฮะห้าโมงยี่สิบนาที
บริเวณป้ายรถเมย์หน้าตลาดเมืองใหม่สมบัติบุรี
ที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ก็เห็นคลิปไหมฮะในคลิปเนี่ยก็มีภาพของ
หญิงวัยกลางคนเสื้อสีดำ
ถือไม้ไล่ตีหญิงสาววัยกลางคนอีกคนหนึ่ง
ในคลิปจะมีเสียงบรรยายจากคนถ่ายบอกว่า
อะไรเนี่ยน่าจะสติไม่ดีนะเนี่ย
โดยผู้ถ่ายคลิปก็เล่าให้ฟังนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอได้จอดรถรอพี่สาวอยู่ที่ป้ายรถเมย์
จอดตรงนี้พอดีจู่นะฮะมองไปข้างหน้าก็พบว่ามีหญิงคนหนึ่ง
เดินพูดมาคนเดียวเลยก่อนจะตรงเข้าไป
ใช้ไม้ทำร้ายหญิงวัยกลางคนอีกคนหนึ่ง
โชคดีครับที่มีคนขับแท็กซี่และพลเมืองดีเนี่ย

โดยนายสมบูรณ์คำตูมอายุห้าสิบปีนะครับ
ซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ระหว่างที่จอดรับผู้โดยสารอยู่ที่ใต้สะพานลอยคนข้าม
ก็เห็นหญิงวัยกลางคนเสื้อสีดำเนี่ยนะครับ
ในมือถือไม้เดินไปเดินมา
พูดอยู่คนเดียวเลยนะฮะบ่นพึ่มพำอยู่คนเดียว
สักพักก็เดินตรงปรีเข้าไป
จะใช้ไม้ตีผู้หญิงที่ใส่เสื้อคลุมสีฟ้า
โฟเฟอร์แท็กซี่บอกว่าเห็นแบบนั้นแล้ว
ตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทันที

ซึ่งเธอก็พูดพึ่มพำตลอดเวลาเลยว่า
มีคนใช้มีดมาแทงมี
แทงเธอก็ต้องถือไม้แบบนี้เอาไว้ป้องกันตัว
แล้วผู้หญิงคนนี้จะแทงฉันใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ไปฟังเสียงโชเฟอร์แท็กซี่เขาเล่าหน่อยฮะ แล้วก็บอกให้ตีเพราะอะไร

ผู้หญิงอะ มีมีดไม่มีอะไรเลย
ไม่ซื้ออะไร แต่กระเป๋าพายอย่างที่พี่กระเป๋าพายนั่น แต่ขึ้นรถเมล์เนาะ ไม่มี ไม่เห็นนะ มีร่มหรือเปล่า
อ๋ออยู่ดีเขาตีใหญ่เลย
อ พี่ก็วิ่งออกมาเลย ผมก็วิ่งออกมาช่วยเลย วิ่งมากั้นเอาไว้
มากั้นเลยไม่ให้ตีอีกอะ สงสารน้องเขา อยู่ๆไปตีเขาได้ไงอะ เพราะว่าผู้หญิงคนตะกี้เนี่ยคนที่ตีอะอยู่ๆยืนพูดอยู่คนเดียวตรงนู้นอะ พูดอยู่คนเดียวนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปยัง
ผู้หญิงที่สวมเสื้อคลุมสีฟ้านะฮะที่จะถูกทำร้ายเนี่ย
ก็เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ตกใจเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโชคดีที่มีคนมาช่วยนะฮะ
เธอก็คิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงสติไม่ดีก็เลยไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวัน
หรือว่าแจ้งความใดนะครับแต่ว่าก็น่าเป็นห่วงนะ
สำหรับผู้หญิงคนนี้นะฮะกลัวว่าจะไปทำร้ายคนอื่นอีก
ดังนั้นอาจจะต้องมีการแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือนะครับ